เอาล่ะมาต่อกันที่คู่จริงคู่นี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับนิวเคลียร์แล้วก็เพชรจ้าต้องยกให้เป็นคู่หวานแห่งปีเลยนะคะคุณ
จริงเรียกได้ว่าหวานหวานนะ หวานน้ำตาลเรียกพี่เรียกลุงป้าน้าอาไปเลยดีกว่า
ล่าสุดนะคะเขาออกมาเปิดเผยการ์ดแต่งงานสุดหรูแล้วนะคะ
รวมถึงความเคลื่อนไหวของพี่สาวคุณอุ้มลักษณะด้วย
รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามพร้อมกันค่ะ
ค่อยปล่อยความหวานเรียกน้ำย่อยออกมาเป็นระยะ
หลังจากปฏิบัติการคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแฟนสาวนิวเคลียร์หรรษาไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมา
รวมทั้งดีเจเพชรจ้าและวาทีเจ้าสาวนิวเคลียร์
ก็เพิ่งควงกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งสไตล์เกาหลีแนวน่ารักใส
แต่ก็สื่อความโรแมนติกของทั้งคู่ให้ชาวโซเชียลได้ตาร้อนเผา
ล่าสุดว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เผยภาพการ์ดแต่งงานสุดหรู
บรรจุในกล่องสีเทาที่มีข้อความภาษาอังกฤษระบุชื่อนิวเคลียร์เพชรจ้า
โดยฝ่ายชายนั้นบรรยายข้อความใต้ภาพอย่างมีความสุข
ที่ตัวเองกำลังจะเป็นเจ้าบ่าวว่า
ใกล้ถึงวันที่จะมีภรรยาเป็นของตัวเองสักที
หลังจากที่บ่มเพาะความรักมานานถึงหกปี
พร้อมย้ำกับว่าที่ภรรยาคนสวยว่าอย่าดื้อกับพี่นะ

ฝากวาทีเจ้าสาวอย่างนิวเคลียร์ก็โพสต์ภาพการ์ดแต่งงานเช่นกัน
ในขณะที่นิวเคลียร์กำลังหวานชื่นนับถอยหลังที่จะมีครอบครัว
พี่สาวอย่างอุ้มลักษณะที่กำลังฝ่าฟันมรสุมชีวิต

จากภาพที่นิวเคลียร์โพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าตัวพร้อมอุ้มลักษณะและน้องชายเข้าไปกราบคุณพ่อ
และนิวเคลียร์ก็แท็กภาพนี้ถึงพี่สาว
ให้รู้ว่ามีคนให้กำลังใจอยู่อีกมาก
ในขณะที่โลกโซเชียลตอนนี้ของคุณอุ้มลักษณะเอง

มีเพียงแต่ความเคลื่อนไหวของสาวนิวเคลียร์เองนะคะ
ส่วนเลิกงานแต่งของนิวเคลียร์
จะเป็นปีหน้าเดือนมกราคมนะคะช่วงปลายเดือน
แล้วเชื่อว่างานนี้จะต้องยิ่งใหญ่อลังการ
สมกับการเป็นเจ้าหญิงของเธอแน่นอน
คือนิวเคลียร์เขาเป็นคนที่ชอบเอลซ่ามาก
ดิฉันคิดว่าทีมงานแต่งงานของเขาเนี่ย
น่าจะออกมาแนวโฟรเซนเล็กน้อย

ก็ประหนึ่งว่าเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยของเจ้าชายเพชรจ้าแล้วนะจ
โอ้โหแต่ดิฉันแอบเห็นภาพพรีเวดดิ้งออกมา